เป็นเหตุการณ์ที่พลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเหลือเรื่องของอุบัติเหตุ
ปรากฏว่าถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
หน้าร้านขายลาบคือรถกระบะเนี่ยวิ่งมา
แล้วก็พลิกคว่ำไม่แน่ใจว่าคนขับเนี่ยเมาหรือเปล่า
ทีนี้ก็เจ้าของร้านลาบแล้วก็มีพลเมืองดีพยายามจะเข้าไปช่วยเหลือ
กลับถูกหนุ่มคนนี้ค่ะยิงปืนใส่นะคะจนทำให้มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุสองรายด้วยกันนะคะ
คือคนที่ถูกยิงเนี่ยนะคะญาติของคนที่ถูกยิงก็ยังงงเลยว่ามายิงน้องเขาทำไม
คือคนถูกยิงเป็นทั้งอาสาสมัครตำรวจบ้านที่ถูกยิงไปทั้งหมดห้านัดจนเสียชีวิต
แล้วก็เจ้าของร้านลาบด้วยนะคะ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนประมาณตีสองของวันนี้ล่ะค่ะ
ตำรวจสภ.พลูตาหลวงก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนเนี่ยถูกยิงบาดเจ็บสองราย
หน้าร้านอาหารหนองคายลาบก้อยบนถนนสุขุมวิทชลบุรี
ไปที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะไปเจอนายฤทธิรงค์ยะสาวุฒิอายุสามสิบสามปี
เป็นอาสาสมัครตำรวจบ้าน ถูกยิงด้วยปืนเก้ามมห้านัดเข้าที่ท้องสองนัด ครับ
หน้าอกหนึ่งนัดโอ้แขนขวาอีกสองนัดคือกระหน่ำยิงเลยอะค่ะ
ตำรวจเขาก็กู้ภัยก็ไปช่วยกันปั๊มหัวใจแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีผู้บาดเจ็บถูกยิงที่แขนขวาอีกหนึ่งราย
คือนายอดุลชันแสงอายุสี่สิบเก้าปี
คนนี้เป็นเจ้าของร้านลาบก้อยอะค่ะ ครับ
ตอนนี้ต้องผ่ากระสุนเอาออกมานะคะพ้นขีดอันตรายแล้ว
ทีนี้ผู้ก่อเหตุเนี่ยผู้ก่อเหตุคือนายจิรัตน์กตัญญูวัย ยี่สิบสาม ปี
เป็นชาวจังหวัดตรังยังนอนหมดสติอยู่เลยค่ะ
เป็นคนขับรถคันนี้ที่มาพลิกคว่ำตรงนี้นะฮะ
ใช่ค่ะคนขับรถแล้วก็หมดสติแล้วก็มีอาการแบบคล้ายคนเมาสุราด้วย
ในตัวเนี่ยมีปืนที่ใช้ก่อเหตุด้วยนะคะเป็นขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่หนึ่งกระบอก
มีปลอกกระสุนปืนห้าปลอกหัวกระสุนด้วยนะคะ
พลิกตะแคงหน้าร้านอยู่ก็คือขับมาแล้วก็คว่ำอยู่สภาพแบบนี้ค่ะ

ผู้เสียชีวิตเขาถามผู้เกาะเหตุเลยว่าไปยิงน้องเขาทำไมเนี่ยครับ
คนยิงยังไม่รู้เรื่องเลยค่ะเอาแต่นอนไม่ได้สติอย่างนั้นนะคะ
ใช่นะฮะเพราะเหตุการณ์นี้คือนายจีรัฐขับรถมากับแฟนสาว
ซึ่งแฟนสาวของนายจีรัฐก็ไม่ได้รับบาดเจ็บจากอาการใดของอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ
ได้รับการช่วยเหลือออกมาแล้วก็แฟนของนายจิรัตน์ก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เธอแล้วก็นายจิรัตน์ผู้ก่อเหตุไปดื่มเหล้าที่บ้านพ่อของเธอมา
แล้วก็กำลังขับรถกลับบ้านนายจีรัฐก็ดื่มเหล้ามาพอสมควร
และทีนี้มาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักก็มาพลิกตะแคงคว่ำตรงนี้นะครับ
และคนในร้านราบร้านลาบเนี่ยก็มาช่วยเหลือนะครับคือเจ้าของร้านลาบคือนายอดุลเนี่ยมาช่วยเหลือ
แล้วก็อาสาสมัครตำรวจก็คือนายฤทธิรงค์ก็ได้รับสัญญาณจากวิทยุ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์มาช่วยเหลืออย่างจุดเกิดเหตุ
แต่ปรากฏว่าอยู่นายจีรัฐแฟนของเธอก็ชักปืนยิงทั้งสองคนทันที
อาสาสมัครตำรวจเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ส่วนนายอดุลเจ้าของร้านราบก็ได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
พี่ชายผู้ตายมาถามเนี่ยนายจีรัฐยังเมาอยู่เลย ตอบอะไรไม่ได้ ยังเมาอยู่เลย
แต่ว่าเบื้องต้นที่มีการสอบสวนมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะผู้ก่อเหตุก็อ้างว่าเนี่ยเข้าใจว่าเป็นคู่อริ
ก็เลยก่อเหตุตรงนี้ขึ้นมาด้วย
นอกจากนี้ที่คำสารภาพของเขานะคะที่ก่อนก่อเหตุก็สารภาพด้วยว่าตัวเขาเนี่ยเมาด้วยเหมือนกัน
ฟังตำรวจบอกถึงคดีนี้หน่อยค่ะ
ผู้ต้องหาเบื้องต้นให้การรับสาภาพทุกข้อกล่าวหานะ
ส่วนอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุตรวจสอบแล้ว

ส่วนสาเหตุการยิงพอนายจีรัฐได้สติขึ้นมา
จากอาการเมาไม้หายเมาแล้ว
ก็ยอมรับกับตำรวจว่าตอนนั้นเมาสุราจนขาดสติ

ก็เป็นเหตุความสูญเสียเกิดขึ้นเลยเนี่ยนะคะ
ส่วนเจ้าของร้านลาบนายอดุลก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าเขาไปช่วยเหลือนายจีรัฐออกมาจากรถ
แต่ปรากฏว่าอยู่นายจีรัฐก็ด่าทอเขา

ปรากฏอยู่นายจีรัฐก็ควักปืนมายิงนะครับ